เพราะว่าสวนนงนุษย์เขาได้สมาชิกใหม่
อีกสองเชือกก็คือลูกช้างพังสองเชือก
และเกิดมาในเวลาดี
และเกิดมาเป็นตัวที่แปดสิบแปดและตัวที่๘
สิบเก้า ถือว่าเป็นเลขดีเลยแหละ
นี่เป็นวินาทีชีวิตคุณผู้ชม
สัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราดูสิฮะ
เป็นวินาทีที่พังไพลินนะครับซึ่งพังไพลินเป็นช้างแท็กซี่
ให้บริการนักท่องเที่ยวในสวนนงนุษย์พัทยาอายุ สิบแปด ปีเนี่ย
กำลังตกลูกเพศเมียชื่อว่าพังเพทาย
แล้วคุณตกลูกในช่วงเวลาดี
เที่ยงคืนเก้านาที
ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ เก้า เศษของวินาที
ของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
เป็นช้างน้อยสมาชิกใหม่ที่ แปดสิบแปด ของสวนนงนุษย์

อกจากนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่สวนนงนุษย์แห่งนี้
พังใบเตยอายุสิบสามปีก็ตกลูกเพศผู้

เป็นสมาชิกใหม่ตัวที่ แปดสิบเก้า ของสวนนงนุษย์เช่นกัน
เกิดจากพ่อพันธุ์พลายไม้เมืองนะครับ
ก็สรุปนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่บอกผิดว่าเป็นพังทั้งคู่
แต่จริงเป็นพังหนึ่งแล้วก็พลายหนึ่ง

นะครับตัวที่แปดสิบแปดและตัวที่แปดสิบเก้าแล้วนะครับ

น่ารักนะชีวิตใหม่นะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายคณะเอกอัครราชทูตจาก แปด ประเทศนะ
ก็คือคาซักสถานบาเรนภูทานลิเบียไนเจรียโอมานสโลวัก

ได้เข้าศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยวที่สวนนงนุษย์แห่งนี้
พร้อมกับร่วมพิธีรับขวัญลูกช้างเกิดใหม่
ทั้งสองเชือกด้วยทั้งพังเพทายแล้วก็พลายใบพลูด้วยนะครับ
นี่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ
โดยนายกัมพลตันสัจจาผู้มนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้จัดพิธีรับขวัญแม่ช้าง

พร้อมกับพ่อพันธุ์ชื่อพลายเบิร์ตแล้วก็พลายไม้เมือง
โดยได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าพระอาจารย์จ่อยนะครับ
คล้องพวงมาลัยเจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้าง
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
เขาบอกว่าเวลาช้างตกลูกออกมาเนี่ยถือว่าเป็นความมงคลนะครับ
สำหรับการเดินทางมาร่วมงานของคณะเอกอัครราชทูตในครั้งนี้นะครับ
สถานทูตทั้งแปดแห่งมีแนวคิดจะประสานความสัมพันธ์
ระหว่างเมืองพัทยากับสถานทูตต่างในประเทศไทย
แล้วก็ศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยว
เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวร่วมกันในอนาคตด้วย
นี่ท่านทูตแต่ละท่านก็โอ้โหได้เห็นทั้งวัฒนธรรมนี่อีสานใช่ไหมฮะ

แล้วก็ได้สัมผัสช้างเป็นความประทับใจเลยนะ

ผมไปเที่ยวบ่อยคุณไปแวะพักบ้านผมได้ที่สัตหีบด้วย

ช้างช้างตัวเล็ก ๆ แบบนี้ก็คือยังอยู่ในในส่วนส่วนที่เขาจะต้องอนุบาล เก็บตัวไว้ก่อน
เก็บตัวไว้ก่อนยังไม่เผยโฉมยังไม่อวดโฉม
เราได้ดูกันก่อนเลยวินาทีในการตกลูกนะฮะ